ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ชาวบ้านตำรวจกู้ภัยด้วยช่วยกันไล่จับจอมโจรสไปเดอร์แมน

นี่มีคนตะโกนบอกไม่ต้องหนีหรอกเหนื่อยเปล่า

เข้าไปในตึกอีกนะ คืออาคารพาณิชย์แถวนี้ติดกันสิบคูหาได้นะครับ
ริมถนนเส้นจอมพลปที่ตะบนสามเรือนอำเภอบางปะอินพระนครศรีอยุธยา
ชาวบ้านบอกของหายบ่อยมากคือของหายบ่อยมากยังจับไม่ได้สักทีนึงไม่รู้ว่าโจรขโมยที่ไหน
วันนี้เนี่ยฮะกลางวันแสกเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอพอดีเลยตอนกำลังบุกเข้ามาขโมยของด้านในอาคาร
พอเจอหน้าเนี่ยเนี่ยไอ้โจรสไปเดอร์แมนคนนี้บอกผมเป็นคนบ้า
บอกคือคนที่เจอบอกบุกเข้ามาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยบอกอ๋อผมเป็นคนบ้าแล้วก็ปีนหนีอย่างนี้เลย

สุดท้ายแล้วกระโดดหายเข้าไปในอาคารอีกค่ะตำรวจกับ
ภัยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็เลยไล่เข้าไปในอาคารอีกนะฮะ

ตอนจับได้ไปซ่อนในห้องน้ำบนชั้นสามของของครูหาหนึ่งอะ

แล้วพูดจาแบบเสียงแบบให้เหมือนดูวกวนเป็นคนวิกลจริตอะไรอย่างนี้ครับ

ชาวบ้านเนี่ยไล่ตามไปถึงรถของตำรวจเลยนะครับ
คนนี้ชื่อนายฉัดชัยคงคุดขมิ้นอายุสามสิบสามปี
บุกเข้ามาขโมยของในตึกแถวที่เป็นตึกแถวสามชั้นสิบคูหา
ริมถนนเส้นจอมพลป
แต่เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาตะโกนอยู่คนหนึ่งเมื่อกี้นี้

ก่อนที่จะหนีขึ้นบนอาคารแล้วก็ปีนป่าอยู่ด้านนอกนะฮะ
ก็คือเจ้าของร้านขายข้าวต้มร้านหนึ่งคุณสิทธิชัยนะครับ
บอกว่าในอาคารแถวนี้ บางคูหาเนี่ยมันจะเป็นอาคารร้าง
ก็จะมีคนเนี่ยที่เป็นพวกหัวขโมยเนี่ยบุกเข้ามางัดแงะบานเกล็ดหน้าต่างเข้ามาขโมยของ
แล้วก็เดินตามคูหาหาช่องทางเข้าไปในบ้านที่ยังมีคนอยู่
เอาข้าวเอาของเอาเสื้อผ้าเอาเงินอะไรเข้าไปหมดเลย
อยู่กันแบบหวาดระแวงมาตลอด
วันนี้คุณสิทธิชัยเนี่ยกำลังไปเปลี่ยนประตูที่เคยถูกงัด
เห็นคนร้ายเนี่ยอยู่ที่ชั้นสาม วิ่งผ่านหน้าไป
ตะโกนถามเฮ้ยใครเข้ามาทำไม
นี่ฮะชัดชัยเนี่ยที่ถูกจับเมื่อกี้
บอกอ๋อไม่มีอะไรครับผมคนบ้า
แล้วปีนออกมาด้านนอก แล้วก็เนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนเลย
เนี่ยชาวบ้านเขาก็ไล่กันเนี่ยฮะ มันไม่พูดอะไรครับมันก็มันมันบอกว่ามันเป็นคนบ้าอย่างเดียวเลยมันมันบอกผมเป็นประสาทอะไรอย่างเดียวเลยใช่แต่ตอนวิ่ง
ไม่มีพูดนะไวมาก คือไล่ผมไม่ได้ไล่ไล่เป็นครั้งแรกนะครับ เคยเคยไล่ตอนปีใหม่ ปีใหม่
ผมกลับผมบ้านผมไปต่างจังหวัดมากลับมาพังหมดทุกอย่างเลยประตู
จะเป็นกลุ่มครับเพราะว่าเราจับได้คนนึงแต่ว่าในวันคืนของ
คืนนั้นอะมันก็มางัดดัดฟ้าอีก มันไม่ได้ไม่ได้
พยาเสพติดนะครับเจ้าตัวก็สารภาพเบื้องต้นไหมว่า

บอกเพิ่งไปเสพยาบ้ามาสองเม็ด

อันนี้บ้าแน่ยาบ้าเนี่ยค่ะ